ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะเขาเตรียมตัวอย่างดีเพื่อมาทุบแจ็คพอตของเราค่ะคุณทราย
สวัสดีค่ะคุณทรายค่ะ ถ้าเต้นขนาดนี้กลับบ้านไปได้เลยค่ะ
เต้นอะไรเยอะแยะมากมายอะใช่เต้นตามพี่เหรอ ใช่
ขอบคุณนะที่เต้นกับพี่ทำงานอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นบาริสต้าอยู่ร้านคาซาลา
แปงอะค่ะ เฮ้ยพี่เป็นสายกาแฟมากๆเลยชอบมากเลย จริงเห รอ
เป็นคนชงกาแฟอะไรที่คิดว่าอร่อยที่สุดฝีมือเราเนี่ย
ลาเต้ เพราะเทลาเต้อาร์ตโชว์หนูชอบวาดรูปคน ลาเต้ เหรอ

รูปหัวใจ รูปดอกไม้ แล้วก็หน้าคนเลย
จริงพี่ก็ทำรูปหัวใจได้นะทำได้เดี๋ยวนี้เลย

โอเคคุณผู้ชมอย่าย้ายช่องหนีค่ะอย่ารำคาญกัน
มันก็มีบ้างนิดหน่อยที่มันฝืดบ้างอะไรบ้าง
เพราะว่าซายยืนอยู่คนเดียวพี่ไม่อยากให้ซายเหงา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราหาคนมาเพิ่มเขาจะเป็นผู้ช่วยของทรายค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ช่วยของเราเลยค่ะคุณพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
ดีดีดีเที่ยวเมืองไทยอะดีดีแต่เพลงนี้ไม่ค่อยดี
ดีดี ดีไหมคะเนี่ย อ๋อมันร้องยังไงหนูร้องผิดพี่ เฮ้ยดีสิเพลงพี่ ดีสิ
ชีวิตดีดี เพลงชื่อชีวิตดีดี แต่ความจริงแล้วครอบครัวไม่ค่อยดี อ๋อ ค่ะ
พี่ไม่ดีในโลกนี้ก็ไม่มีครอบครัวใครดีแล้วค่ะพี่
นอกจากพี่ดีแล้ววันนี้อยากให้พี่
มาทำให้ชีวิตของซายดีพี่
ไม่ใช่ดีแค่นี้อยากให้ดีแบบหลายดีสักห้าดี
ดีดี ดีดี ยัง ยังเหรอคิดทางนี้หน่อยช้อปปิ้งเก่งไหมเนี่ยทราย วันนี้ ไม่ตาย นิดหน่อยค่ะ

เอาล่ะวันนี้ไม่รู้ว่าจะเขิน

คำถามข้อแรกค่ะถามคุณทรายเลยค่ะว่า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

มีเพลงใหม่มาให้ฟัง อะไรกัน
เฮ้ย นี่เพลงใหม่

ฟังเพลงนี้ ฟังไปตรงนี้ นั่งนี่ก่อน ฮะ

อะไรโดนโดนโดนโดนป่ะ

เจ๊ถ้าเจ๊เคยฟังเพลงเป๊กกี้เจ๊ร้องให้ฉันฟังดิ

ขอจองทั้งตัวและใจ ยกให้ไปเลยทั้งหมด
หุ่นเธอน่ะโดนโดนอยากตะโกนว่าชอบนะ
ขอจองทั้งตัวและใจ ยกให้ไปเลยทุกสิ่ง
สบตากันปริ้งปริ้งขอเป็นหญิงของเธอนะ โอ้โห นี่แฟน
งแฟนเพลงนี่แฟนเพลงตัวจริง เป็นแฟนเพลง เจ๊ก็ต้องเสียดายเหมือน

ถ้าอยู่ให้มันดี อะไรอะเพลงอะไรอะเพลงอะไรอะ ศิลปะอยู่ต้องคารวะบาทกำแพงพลสี โทรศัพท์ไม่ได้เรื่องแล้วพังแล้วมั้งเนี่ย เพลงอะไร เด็กมาเล่นอะไรวะ เด็กมาเล่นอะไรแถวนี้วะ

ชีวิตดี ชีวิตดีๆแต่อยู่บ้านไม่ค่อยดี

อะเฮ้ย

ผมหุ้นด้วยทีหนึ่งนะตีก่อน

อ๋อหุ้นต้องตีกูเหรอ งั้นกูหุ้นกับมึงมั่งตีเลยใช่ไง

เดี๋ยวเกิดดวงขัดกัน เออมานั่งทำอะไร

พิชิตใจสาว พิชิตใจสาวไง ฮะ

ผมไปแอบชอบผู้หญิงอยู่คนนึงอะดิพี่

เหมือนนี่แค่แอบชอบนี่พี่เบิร์ด
นี่ฉันบอกแกแล้วว่า มีผู้หญิงเขาแอบชอบแกอยู่

นี่เรื่องจริงผู้หญิงผู้หญิงแอบชอบพี่

มีสาวแอบชอบซะด้วยแต่ตอนนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้ามาฮากันต่อครับ